ก็ลงไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ
ไปสอบถามเลยว่าแก๊งที่มีชื่อว่ายันหว่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ชาวบ้านระแวกนั้นรู้จักกันมากน้อยขนาดไหน
เคยเห็นพฤติกรรมหรือได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแก๊งนี้

เบื้องต้นเนี่ยก็มีหลายคนพูดถึงแก๊งนี้
ดังนั้นก่อนจะไปทำความรู้จักว่าแก๊งนี้ในมุมมองของความรู้สึกคนระแวกนั้นเขามองยังไง
เราย้อนเหตุการณ์ไปให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบนโรงพักสอนอสายไหมช่วงกลางคืนเนี่ย
แล้วก็กลายเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่การชกต่อยกันนะครับแบบชุลมุนกันเป็นยังไงไปดูกันครับ
โสพลเนี่ยจะเลือดอาบนะครับแล้วก็ต้องไปรักษาตัวโรงพยาบาล
ก่อนที่จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ลงไปพื้นที่ในซอยสายไหม สามสิบสี่
ซึ่งแก๊งยันหว่างเนี่ยเขาเคยก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสองคน
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าถึงพฤติกรรมของแก๊งยันหว่างให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ตอนที่อยู่ภายในบ้านได้ยินเสียงปืนหลายนัด
ก็เลยออกมาดูแล้วก็พบว่ามีคนเนี่ยบาดเจ็บขอความช่วยเหลือ

ลองไปฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์กันนะครับ วันนั้นที่มานะคะเป็นมอไซค์สองคันนะคะมีทั้งหมดสี่
แล้วก็เหมือนตอนหลังหนูก็ไป ที่โรงพักอยู่เพราะว่าตำรวจเขาก็มาสืบมาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอจะทราบว่าน่าจะเป็นนายอะไรชื่อเบ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะที่อยู่แก๊งกันวางอะค่ะแต่ว่าอีกสามคนอะไม่รู้จักชื่อดูตามข่าวนะคะเห็นเขาบอกว่าจับได้แล้วก็ประกันออกมา เราก็ยังงงว่าโหข่าวใหญ่โตขนาดนี้ประกันออกมาได้ไงแล้วเหมือนแบบมีคนเสียชีวิตด้วยแล้วเหมือนแบบเป็นการยิงแบบ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมโลกโซเชียล
เขาก็แชร์คลิปที่มีกลุ่มชายชะกันมาตำหนิต่อว่า
ด่าทอทะเลาะวิวาสกับตำรวจที่สนสายไหม
แล้วก็ปรากฏภาพนายอดิษรทัพฮีรันหรือว่าเบนส์

ทั้งๆที่เพิ่งก่อเหตุเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่เจริญสองย่านลำลูกกานะครับ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมปีที่แล้ว
ตำรวจภูทรคูคศเนี่ยได้จับนายอดีศรหรือว่าเบ้น

แล้วก็เยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
พร้อมกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมาก
ยาบ้า สองร้อย เม็ด กัญชาอบแห้งอีก สิบสี่ ถุง
หลังจากชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนโดยแก๊งยันหว่าง
สะกดแบบตรงตัว โดยที่ผ่านมาจะมีการทะเลาะวิวาท
แล้วก็มั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่ภายในหมู่บ้านครับ
ก ตำรวจพาไปก็พาไม่ถึงสามวันก็มาอีกเนี่ยก็ไม่รู้จะพึ่งใคร ชาวบ้านเขาก็เลยปงกัน ปงกัน
แก๊งยันหว่างนะครับส่วนมากก็จะเป็นอดีตนักเรียนของเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา
แล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ส่วนใหญ่อายุคือ สิบห้า ปีขึ้นไป
แล้วก็จะเป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่ลำลูกกา
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีนี้ต่อไปนะครับ